และแน่นอนว่าพิธีชาปนกิจของคุณแตงโม
ก็ได้มีการจัดงานเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
บรรดาเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิงก็เดินทาง
เพื่อจะไปร่วมส่งคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราได้ส่งผู้สื่อข่าว
เกาะติดสถานการณ์ที่บรรยากาศสดเลยนะคะ
คริสตจักรเมทอดิสนะคะรังสิตคลองสี่
อยู่ที่นั่นกันแล้วค่ะพี่แจ๊กกะรีนและน้องนัทกริตภัทร
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะบรรยากาศล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ

ค่ะและบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีเพื่อนสนิทนะคะ
และครอบครัวคุณแตงโมเนี่ยทยอยเดินทางมาที่สถานที่จัดงานค่ะ
อย่างที่น้องนัทรายงานไปในช่วงเที่ยงนะคะว่าสถานที่ค่อนข้างคับแคบค่ะ
แต่คนจัดงานเนี่ยก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
ทางด้านหลังเราค่ะทางด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นที่สัมภาษณ์ของสื่อมวลชนนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็จะเดินเข้าตรงในส่วนของพิธีการเนาะ
เรียกว่าจัดการได้อย่างเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเรื่องของพิธีการเนี่ยก็จะมีขึ้นในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาตรงนะครับ
ซึ่งตอนนี้คาดว่าไม่น่าจะเลสแล้วล่ะครับเพราะว่าการตระเตรียมทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยร้อยเปอร์
ทุกคนเนี่ยทยอยเดินทางมาถึงที่บริเวณคริสตจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเราทั้งสองคนยืนอยู่ที่คริสตจักรนะครับเมอร์เทเดสนะครับ
รังสิตคลองสี่ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีชาปนกิจคุณตังโมนิดานะครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าคนบันเทิงทยอยเดินทางมาหลายคนที่เรามีโอกาสได้พูดคุยได้สัมภาษณ์
เขาต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะพี่แจ๊คนะว่าเขายังรู้สึกเหมือนคิด

ใช่ค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมา
บรรดาเพื่อนสนิทนะคะแล้วก็คนที่รู้จักคุณแตงโมค่ะ

มาตั้งแต่เช้าไม่ว่าจะเป็นพี่โบทีเคซึ่งเป็นแม่งานนะคะ

รวมไปถึงคุณโมอามีนาคุณเป้ยปานวาดนะคะแล้วก็ศิลปินดารา

ซึ่งพี่โบทิเคนะคะก็ได้เปิดใจก่อนที่จะได้เริ่มต้นงานนะคะว่า
จริงวันนี้มาด้วยใจจริง
ส่งน้องสาวสู่สวงสวรรค์สู่อ้อมกอดของพระเจ้า
เรื่องคดีไม่อยากพูดนะคะแต่ว่าอยากให้ทุกคนรักแล้วก็คิดถึงแตงโมแบบนี้ตลอดไป

ในช่วงเช้าได้ไปอยู่ในพิธีของการแบบเคลื่อนย้ายศพด้วย

ก็ได้บอกคุณแตงโมนะคะอย่างซึ้งใจค่ะ
รวมไปถึงนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยค่ะรักแล้วก็คิดถึงแตงโมแบบนี้ตลอดไป
เราไปฟังเสียงคุณเต๊สัตวรรษแล้วก็คุณโบทิเคกันหน่อย
ค่ะ คือจริงโบไม่อยากเป็นพิธีกรวันนี้เลยเพราะ
โบไม่รู้ว่าโบจะยังไงได้แค่ไหน
เพราะว่าวันสุดท้ายที่คุณพ่อน้องโมที่จะไป
ก็จะบอกว่าไม่ได้ต้องเป็นต้องเป็นอโบเท่านั้นอย่างเงี้ยอืม
ตอนแรกโบก็ขอแล้วให้เป็นคนอื่นแต่ว่ามานั่งคิดว่าเออ
วันของพ่อเขาเขายังให้เราเลยอะโบก็ไม่คิดว่าเขาจะไปก่อน
โบนะ ก็ ก็คงจะต้องเป็นเราคือทุกคนรักเขาอะอยากจะบอกว่า
ทุกคนรักเขาจริงเขาเขาชอบคิดว่าคนอื่นไม่รักเขา
เขาก็จะอยู่แต่กับคนที่เขารู้สึกปลอดภัยแต่จริงจริงแล้วอะวันนี้
ได้เห็นว่าโอ้โหคนรักเขาเยอะมาก เยอะมากมากกว่าที่เขาคิด
อยากให้เขาอยากให้เขาเห็นอยากให้เขารู้ สิ่งที่โมทำบนโลกนี้
ตอนมีชีวิต สร้างเสียงหัวเราะมากมาย บางทีเขาก็ดื้อแต่เป็นบางครั้ง
นะฮะแต่ว่าความน่ารักของเขาสิ่งที่เขาเหลือไว้บนโลกนี้ก็คือ
ความทรงจำที่ดีที่เราทุกคนควรจะระลึกถึงคือว่าวันนี้เป็นวันที่
เรามา มาบอกโม ว่าเรารักโมนะแล้วก็มาบอกว่าพระเจ้าก็รักโม
ส่วนเรื่องของคดีต่างผมคิดว่าให้เป็นเรื่องของเจ้า
คุณผู้ชมบรรยากาศล่าสุดด้านหลังเราพี่ต่อยดายศ
นะคะพี่ชายคุณแตงโมมาทั้งฝั่งนู้นค่ะ
ทนายเดชาโอ้โหสื่อมวลชนเยอะมากและอีกท่านหนึ่งค่ะ

ทำหน้าที่นะคะในการดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดพี่อ้ำพี่เอทั้งสองท่านเลยนะคะแล้วก็อยาก
เสียงพี่เอสุภาชัยกันหน่อยค่ะ ครับพี่อ้ำติดงาน
ครับครับก็ส่งพี่เอ็มมาเป็นตัวแทน
แล้วพี่เอก็จะทำหน้าที่พี่เอให้สมบูรณ์แบบในวันนี้
คือจะส่งน้องแบบเสร็จสมบูรณ์ครับ
คือพี่เอจะคิดอยู่เสมอว่าเหมือนน้องโมยังอยู่กับพี่เออย่างนี้ค่ะ
สิ่งที่พี่เอทำอะไรไปพี่เอก็จะคิดอยู่เสมอว่า

ถ้าน้องโมยืนอยู่ข้างน้องโมคงอยากให้พี่เอไปพูดคุยกับพี่เบิร์ต
แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบ
พี่เอก็จะทำหน้าที่ที่พี่เอรู้สึกว่ามีน้องโมยืนอยู่ข้าง
ขอบคุณความรักที่มีให้กับน้องโมอย่างนี้ค่ะ
พี่เอแบบว่าถ้าน้องโมอยู่ตัวตอนนี้
น้องโมคงแบบว่าคงปลื้มแบบปลื้มปริ่มมาก
คงปลื้มดีใจที่ทุกคนรักน้องขนาดนี้อย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมครับส่วนในเรื่องของกำหนดการพิธีต่างๆนะครับเราจะมีการลำดับไว้ดังนี้

การอ่านพระวจนะนะครับแล้วก็มีการแบ่งปันคติธรรมก่อนที่คุณแม่พนิดาเนี่ยจะเป็นตัวแทนครอบครัวขึ้นกล่าวขอบคุณและจะมีการ
เริ่มพิธีชาปนกิจในระดับสุดท้าย
โดยทุกคนเนี่ยจะได้นำดอกไม้ไปวางบริเวณหน้าโรงบรรจุร่างของคุณแตงโมนะครับ

เราเนี่ย ได้สัมผัสถึงความรักและความอาลัยของทุกคนที่เดินทางมาส่งคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายในวันนี้

แจ๊คก็เป็นหนึ่งคนใช่ไหมคะที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่แตงโมมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ
ต้องบอกว่าวันนี้มีหลากหลายความรู้สึกนะคะ
ส่วนหนึ่งก็ใจหายส่วนหนึ่งก็คือเราจะได้ส่งน้องแล้วจริง
คือทุกวันนี้นะคะแม้ว่าจะผ่านมาสามเดือนแล้วตั้งแต่เกิดเรื่องราว
รอยยิ้มเสียงหัวเราะของแตงโมยังอยู่ในใจเสมอค่ะ
คือโมอยู่ทางฝั่งนี้ทางด้านด้านขวานะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเรา
เราจะมีการดึงสัญญาณภาพจากไลฟ์ของทางคริสตจักรนะครับ

ช่วงนี้เราทั้งสองคนนะครับขอส่งกลับไปที่สถานีก่อนครับ

ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนั่นก็คือบรรยากาศสดล่าสุด
ในช่วงสายที่ผ่านมานี่เองนะครับคุณผู้ชม

เราได้เห็นพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะได้เดินทางมา
เพื่อร่วมไว้อาลัยแล้วก็ส่งคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
ในพิธีชาปนกิจของคุณแตงโมนั่นเองค่ะ

บอกว่าคุณแตงโมตอนอยู่ก็คือสร้างแต่เรื่องราวดี
รอยยิ้มเสียงหัวเราะมีให้หลายคนได้จดจำ

ในพิธีการจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงบ่ายสองโมงตรง

ก็ทางคุณโบทีเคก็จะเป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะ
รวมไปถึงคุณแม่พนิดาจะขึ้นกล่าวคำอาลัยบนเวทีนั่นเองค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีบรรยากาศสดกลับมาเมื่อไหร่
เราจะส่งสัญญาณกลับให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบสดเรียลไทม์ค่ะ